กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรี
ไปดูเหตุการณ์ฆ่าชิงทรัพย์สองตายายกันหน่อย
คนร้ายมีพฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก
คือสองตายายผู้ตายเนี่ยเปิดร้านขายของชำกลางดึกของวันหนึ่งค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งทำทีว่ามาเคาะจะเรียกซื้อของซะหน่อย
ปรากฏว่าใช้มีดปลายแหลมที่เตรียมมาค่ะปาดคอตาเสียชีวิต
แล้วใช้มีดอันเดิมไปแทงคอคุณยายเนี่ยคอคุณป้าเนี่ย
ตายค่ะที่เลยนะคะยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมใช้สายไฟเนี่ยรัดซ้ำนะคะ
ทีนี้ถามว่ามันมาเรื่องแดงได้ไง
เพราะว่าเพื่อนข้างห้องได้กลิ่นเหม็นเน่าของศพไง

นี่คือจุดเกิดเหตุคือจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องแถว
เป็นห้องแถวเขาแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็ให้เช่า
ห้องที่คุณตาคุณยายไปเช่าเนี่ยนะคะเปิดเป็นร้านค้าขายของชำ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลหนองแสงอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
หลังจากที่รับได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบ
คือลักษณะเป็นห้องแถวชั้นเดียวจำนวนสิบสามห้อง
มีนางนิตยานันแปรอายุห้าสิบเอ็ดปีผู้ใหญ่บ้านดูแล
ห้องเกิดเหตุเป็นห้องเช่าเลขที่
สภาพด้านหน้าห้องคือถูกล็อกกุญแจไว้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนที่ไปถึงเนี่ยโอ้โหคุณคะ
เห็นบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงโชยออกมาจากห้องพักจุดเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจตัดกุญแจห้องเข้าไป
พอเปิดประตูเข้าไปค่ะไปเห็นศพสองศพนะคะ
ศพแรกก็คือนายสมบูรณ์ทักษิโนอายุหกสิบสามปี
บางคนก็เรียกว่าลุงบางคนก็เรียกว่าตา
ศพที่สองก็คือนางสาวบุญหลายจอมวันอายุหกสิบปี
บางคนก็เรียกว่ายายบางคนก็เรียกว่าป้าก็แล้วแต่
ทั้งสองคนเป็นสองสามีภรรยาคือเป็นสามีภรรยากัน
จากการตรวจสอบสภาพศพ พบว่านางสาวบุญหลายเนี่ย
ถูกมีดปลายแหลมขนาดยาวหกนิ้วแทงเข้าที่บริเวณลำคอ
แล้วก็ที่คอมีสายไฟรัดอยู่ด้วย
ส่วนอีกคนหนึ่งคือนายสมบูรณ์สามีถูกมีดปาดคอ
สภาพศพเหม็นเน่าจนขึ้นอืด
ตำรวจคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ทีนี้ไปสอบถามนายทวีศักดิ์สุรพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคนที่เช่าห้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องที่เกิดเหตุ
เล่าบอกว่า ใกล้สว่างของคืนวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ตัวเขาเองเนี่ยได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขี่มาจอดใกล้ที่เกิดเหตุแล้วก็ไปเคาะเรียกประตู
ห้องเช่าที่สองตายายเขาเปิดเป็นร้านขายของชำ
ไปเรียกแล้วก็ตะโกนบอกว่าตาตาขอซื้อของหน่อย
ต่อมาสักพักไม่นานค่ะได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องเสียงดัง
แบบตกใจแล้วเสียงก็เงียบหายไป
เช้าวันนี้ตัวเองและเพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่า
ที่สุดแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเนี่ยนะคะ

คืนวันที่สิบเช้าวันที่สิบสามครับประมาณจะสว่างแล้ว
ผมก็ไม่ได้ดูนาฬิกา ได้ยินเสียงผู้ชายมาเคาะประตูห้องแก
ซื้อของครับรถเครื่องจอดอยู่ข้างนอก
เสียงรถเครื่องอยู่ข้างนอก เครื่องไม่ได้ดับ
สักพักนึงได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
ร้องแบบเหมือนอะไรโดนทุบอะเหมือนหมูโดนทุบเลยแล้วก็เงียบไปเลย
แล้วก็ แป๊บนึงเสียงรถเครื่องก็ออกไป
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายทั้งสองคน
มาเช่าห้องนี้เปิดเป็นร้านขายของชำให้กับลูกค้าในพื้นที่
ประกอบอาชีพนี้มานานแล้วค่ะสักประมาณยี่สิบปี
ก็มีลูกค้าแวะเวียนมาใช้บริการกันเยอะ
ก็เลยทำให้มีรายได้ต่อวันหลักพันบาท
เงินที่เก็บได้เนี่ยนะคะก็จะสะสมไว้ในร้านนั่นแหละ
ก็เก็บไว้ที่บ้านนั่นแหละหลายหมื่นบาทค่ะ
แล้วเป็นคนที่ชอบนำเงินมาโชว์มาอวดให้คนอื่นดู
ก่อนหน้านี้เมื่อปลายปีที่แล้วก็เคยถูกคนร้ายเข้ามาปล้นทรัพย์
ทำร้ายร่างกายแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นเนี่ยไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วกระทั่งมาเกิดเหตุซ้ำรอยเนี่ยนะคะ ทีนี้พลทหารธนงศักดิ์
ทักษโนสังกัดทหารเสนารักษ์มธบสิบสอง
ค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรีลูกชายของผู้ตายเนี่ย
ก็เดินทางกลับบ้านทันทีนะคะหลังทราบเรื่อง

แล้วครั้งสุดท้ายมาหาแกวันไหน
หลายเดือนแล้ว ครับ หลายเดือน แล้ว

คุยเมื่อสามวันก่อนครับโทรมาหาอยู่ครับ

กลางคืนใช่ไหม ใช่ครับผมบอกแล้วว่าจะเปิดขาย

คนร้ายที่ก่อเหตุมีไม่ต่ำกว่าสองคน
จุดประสงค์แน่นอนนะคะเพื่อชิงทรัพย์แต่ผู้ตายเนี่ยขัดขืนก็เลยทำร้ายร่างกาย

ขณะเดียวกันผลจากการสืบสวนในขณะนี้ทราบว่า
มีคนที่พักอาศัยอยู่ห้องใกล้เคียงกัน
หลังเกิดเหตุหายตัวไปค่ะทั้งผัวทั้งเมียเลย
ห้องเนี่ยประตูปิดล็อกเอาไว้ล็อกกุญแจไว้
ทีนี้ชุดสืบสวนกำลังติดตามตัวมาสอบปากคำว่า
เอ๊ะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ